ไม่ใช่บุฟเฟ่แต่เป็นแมว
เป็นแมวที่หลงมาจากหาดใหญ่โน่นน่ะ
แล้วมาโผล่ยังไงล่ะลูก

น่ารัก หน้าตามันอย่างนี้แหละค่ะลายสลิดก็เป็นลายลายลายสลิด
แล้วก็จะมีตัวเอ็มที่หน้าผาก
ใช่ อันนี้เมื่อกี้ เราเพิ่งหาข้อมูลทำไมมันถึงเรียกสลิด อ่า

ครับเอ้าหมูทะเนี่ยที่มันออกจากหาดใหญ่นะฮะ
มาถึงบนทางด่วนพญาไทได้เนี่ย
เจ้าของต้องบินนะพอมั่นใจว่าใช่แล้วบินมาจากสงขลาเลย
มารับกลับไปเมื่อวานนะฮะล่าสุดนะหมูทะกับนางสาวจิรัศบก
หรือว่าคุณบิวอายุยี่สิบ ห้าปี เจ้าของหมูทะเนี่ย โอ๊ย อืม
มาถึงหาดใหญ่กลับไปถึงหาดใหญ่แล้ว
หลายคนสงสัยว่าหมูทะไปยังไงลูกนะ
ระยะทางเป็นพันกิโลเมตรนะลูก
คุณบิวฮะคุณบิวบอกว่ามันหายจากบ้านไปตั้งแต่เช้าวันที่แปดสิงหาคม
หายไปสามวันก็ประกาศหาตามโซเชียล
ตอนแรกนึกว่าหมาไล่แล้วตะเลิศ
ว่าหมาไล่แล้วตะเลิศหรือคนมาอุ้มไปเอาคิดไปต่างนานานะครับ
คือมาเห็นในเพจจราจรทางพิเศษพบว่าแมวเนี่ยนะฮะ
มันคล้ายนะคล้ายแต่ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่นะครับแต่พอเขาบอกตำหนิมาอะไรบ้างอะอืม
ปลอกคอจมูกที่บวมไม่เท่ากันหางสีเทานะครับซึ่งตรงกับแมว

นี่แหละก็ต้องจับเครื่องบินมาเลยมากรุงเทพมาหานคร
ขอบคุณ ทุกท่านนะที่ทำให้เจอหมูทะของแม่ครับเออ

ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะ
น้องเป็นแมวค่อนข้างชอบเที่ยวอะค่ะก็คือที่บ้านถ้าเปิดประตูรถ
ใครเปิดประตูรถแถวบ้านก็คือน้องพร้อมที่จะกระโดดขึ้นตลอดเวลาเลย
ก็เลยค่อนข้างเป็นไปได้ทางหลังมากกว่าว่าน้องอาจจะติดรถกระโดดขึ้นรถใครไป
แล้วก็ติดไปไม่รู้ตัวเขาก็ไม่รู้จะทำไงก็คงแบบดูแลน้องจนแบบน้องไม่ได้แบบสู้
ลงหรืออะไรลงเลย อืม
หลังจากนี้เธอบอกเธอต้องไปแก้บนเจ้าแม่กวนอิมนะที่วัดถาวรหัดใหญ่
โดยจะงดกินเนื้อสัตว์ปีนึงเลยนะ นะฮะไปบนเอา ไว้แล้วก็เดี๋ยวจะคอยระวัง อืมค่ะ
ไม่ให้มันออกจากบ้านไปอีกนะครับนะฮะนี่คือชะตากรรมของนะฮะหมูทะ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ผจญภัยยาวเลยนะเนี่ย
โอ้โหมันไปเป็นพันโลนะ ดีนะยังกลับหาแม่เจอ
จากหมูทะไปที่ปลาเก๋าไม่ใช่บุฟเฟ่อีกเหมือนกันครับนะครับ
เป็นแมวอีกตัวที่หายไปนะฮะ โอ้โฮ
เจ้าของกำลังตามหาปลาเก๋า ตัวนี้ท่าทางจะแสบ
นี่คือปลาเก๋าครับโอ้โหเป็นแมวลายสลิดเหมือนกัน
อันนี้เจอยังคะ นะฮะเจ้าของบอกว่าอันนี้เนี่ยไปโผล่นู่นน่ะนะครับ
เจ้าของเนี่ยคือเจอแล้วแต่ว่าเจ้าของมามานะอ่า
ตามมารับมันด้วยปลาปลาเก๋าเนี่ยเป็นโอ้ปวดหัวไปหมดค่ะ
ปลาเก๋าเป็นแมวแมวไทยตัวผู้ลายสลิดสลิดเทานะฮะ
อายุประมาณสามปีหายไปสิบแปดเมษายน นะครับที่หาดริ้น
ตอนหายเนี่ยไม่ได้สวมปลอกคอนะ เพราะว่าปลอกคอมัน หลุดหายด้วย นะครับอื้อ ฮือโอ้โฮ
หากติดรถใครไปรบกวนแจ้งเจ้าของด้วยเจ้าของยังบอกว่า
ยังไม่เจอยังไม่เจอผมเข้าใจผิดขออภัยเขาบอกว่าถ้าใครเจอ
ให้ห้าหมื่นนะ นี่ฮะ ครับความรัก ตามหาลูกเลยอะ นะคะเนี่ยค่ะ
นี่ครับ ปลาเก๋าเป็นแมวนะใครเจอปลาเก๋าที่เป็นแมว
เจ้าของรอให้ห้าหมื่นอยู่นะครับ หายไป จากหาดริ้นสุราษฎร์ธานี โอ้โฮ แล้ว ตำหนิ
สุราธานีนะคะ ฝากด้วยค่ะโอ้ เข้าใจเลยเจ้าของนะ อ่า ครับ
เหมือนคนในครอบครัวหายเหมือนสมาชิกในครอบครัวหาย
แล้วปลอกคอไม่มีแล้วด้วยอะ นะคะ นี่ค่ะ ครับ นี่ฮะ